คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีปีใหม่ค่ะพูดคำนี้อีกแล้วเดือนมกราคม
เป็นเดือนที่มีเทศกาลเยอะนะคะนอกจากสวัสดีปีใหม่
เมื่อตอนต้นเดือนแล้ว ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าซินเจียยู่อี่
สินนี้ฮวดไช้นะคะเฮงเฮงปังปังทั้งเรื่องงานทั้ง
กับดีเจพี่อ้อยนะคะและแน่นอนคำถามต่างๆนานาที่
ส่งเข้ามาทยอยตอบทยอยตอบแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณ
มากๆนะคะตอนนี้คำถามที่ส่งมาเยอะขึ้นเรื่อยๆหนัก
ขึ้นเรื่อยๆมีอะไรเล่าสู่กันฟังได้หรือแม้แต่แสดงความ
คิดเห็นหรือแม้แต่ในบางเรื่องที่พี่อ้อยตอบไปและมี
ผู้คนอยากจะเพิ่มเติมว่าลองแนะนำแบบนี้ดีไหมลองทำ
แบบนั้นดีไหมได้เสมอนะคะส่งเรื่องราวของคุณมาได้ใน
รักนะคะสวัสดีครับผมขอใช้ชื่อสมมุติว่าต่อปัจจุบันนี้
อายุยี่สิบหกแล้ววันนี้ผมมีเรื่องอยากขอคำปรึกษาพี่อ้
อยากรู้ความคิดเห็นว่าถ้าเป็นพี่พี่มีมุมมอง
ต่อเรื่องนี้ยังไงบ้าง เมื่อสองปีก่อน ผมเริ่มคบหากับ
แฟนซึ่งพี่เขาเนี่ยอายุมากกว่าผมยี่สิบสามปีแต่เขา
ค่อนข้างดูแลตัวเองดีก็เลยยังดูสาวและก็สวยอยู่เลย
ครับพี่เราเจอกันตอนผมเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารและพี่
เนี่ยเขาเป็นลูกค้าประจำนะคะแรกก็ชอบหยอดชอบแซว
ได้คุยได้คบกันก่อนคบกันตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกนะ
ว่าเขาเคยแต่งงานมาก่อนนะหย่ามาได้สี่ปีแล้วแล้วก็
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนตอนนี้ลูกเรียนเมืองนอกซึ่งผมก็
ไม่ได้คิดอะไรและก็ตกลงคบกันเลยดีกว่าเพราะต่อให้
เขามีครอบครัวแล้วผมก็ไม่ติดนะ แต่เดิมเขาทำธุรกิจ
เปิดร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างซึ่งพอเราคบกันคุยกัน
จริงจังปั๊บเขาก็เลยชวนผมให้ย้ายไปอยู่ด้วยก็ให้ผม
เนี่ยออกจากงานเสิร์ฟมาช่วยเขาทำงานที่ร้านแทนผมก็
โอเคนะพอย้ายไปอยู่จริงๆช่วยงานพี่เขาทุกอย่างแม้
ว่าคนงานในร้านหรือแม้กระทั่งพี่น้องเขาจะไม่ค่อย
ชอบผมเท่าไหร่คือส่วนใหญ่เขาบอกว่าผมอะเกาะพี่
เขากินหรือเปล่าแต่ผมก็ทนได้เพราะว่าแฟนผมไม่เคย
ทำให้ผมรู้สึกด้อยค่าเลยสักครั้งทุกอย่างก็ดูเป็น
ไปแบบรุ่มๆดอนๆแต่เราก็ยังไหวครับแต่สิ่งที่พอ
นานไปปัญหามันเริ่มกลายเป็นกลุ้มใจขึ้นเรื่อยๆคือ
ที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้มาตลอดว่าแฟนผมยังโทรคุยกับ
สามีเก่าแทบทุกวันผมเคยถามว่าเอาหย่ากันแล้วทำไม
ติดต่อกันอยู่ล่ะเขาก็บอกว่าสามีเก่าเขาป่วย อีกอย่าง
ตอนเลิกทั้งคู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่ไปต่อใน
สถานะของสามีภรรยากันไม่ได้แต่ความผูกพันความเป็น
พ่อของลูกยังมีอยู่ก็เลยตัดกันไม่ขาดซึ่งผมพูดตรงตรง
นะพี่ผมไม่ได้ใจกว้างพอผมไม่เห็นด้วยกับการติดต่อกัน
ทุกวันแบบนี้ทั้งที่เขาหย่ากันแล้วและวันนี้เขามี
ผมอยู่แล้วด้วยผมเคยบอกว่าผมหึงนะผมกลัวว่าคุยกัน
บ่อยๆ แล้วเขาจะกลับไปคืนดีกัน แต่แฟนผมบอกว่าไร้
สาระเรื่องราวของเขามันเลยจุดที่จะเป็นสถานะเดิมได้
แล้วและพี่เขาก็ขอผมไม่ให้พูดเรื่องนี้อีกเพราะไม่อยาก
ให้เรามีปัญหากัน อืมแปลกนะอะไม่รู้สิไม่ใช่น้องว่าแปลกพี่
ก็ว่าแปลกเหมือนกันอุปสรรคมันไม่จบแค่นั้นครับล่าสุด
เมื่อเดือนที่แล้วแฟนบอกให้ผมจัดเตรียมห้องข้างล่างให้
หน่อยจะให้สามีเก่ามาอยู่ด้วยตอนนั้นผมไม่พอใจโวย
วายแล้วก็ระบายความในใจให้เขาฟังว่าผมไม่โอเคตั้งแต่
เขาคุยกับแฟนเก่าทุกวันแล้วและเนี่ยจะให้เขาเข้ามาอยู่
ในบ้านอีกเหรอพี่เขาก็ให้เหตุผลว่าสามีเก่าเขาป่วยเป็น
มะเร็งปอดระยะสุดท้ายอาการไม่ค่อยดีแล้วคนดูแลก็ไม่
มีเพราะว่าแม่สามีเก่าที่เคยดูแลก็เพิ่งเสียไป ลูกก็อยู่เมือง
นอกแฟนผมก็บอกว่าสงสารนะก็เลยต้องทำแบบนี้ผมเข้าใจ
ความเมตตาของเขานะครับแต่ก่อนตัดสินใจเขาไม่เคยถาม
ความเห็นผมเลยแถมบอกให้ผมสงสารสามีเก่าเขาในฐานะเพื่อน
แล้วก็พ่อของลูกเขาด้วยมาแนวเนี้ยผมก็พูดไม่ออกอะครับ
พี่ซึ่งพอสามีเก่าเขาย้ายมาอยู่ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
กลายเป็นผมต้องคอยหาข้าวปลาอาหารคอยช่วยพี่เขาดูแล
สามีเก่าผมสารภาพว่าก็ไม่เต็มใจเท่าไหร่อะครับแต่ถ้าพูด
ไปมันก็เหมือนผมใจจืดใจดำผมอึดอัดทุกวันบางครั้งเวลา
เขาอยู่ด้วยกันผมเหมือนส่วนเกินเลยอะครับพี่ผมไม่รู้ว่าผม
จะจัดการความรู้สึกนี้ยังไงตอนนี้ผมไม่โอเคเลยจริงๆอยาก
พูดกับแฟนแต่กลัวว่าแฟนจะมองว่าผมเห็นแก่ตัวและเลือก
ทางนั้นและปล่อยผมไป อะแต่ไม่รู้นะตอนนี้แฟนน้องไม่เห็นแก่
ตัวเหรอถ้าพูดกันจริงๆพี่อ้อยว่าผมควรพูดยังไงกับเธอ
ดีหรือว่าผมควรจะทำตัวยังไงอะครับพี่ผมมารักแฟนนะแต่
ลำบากใจไม่อยากอยู่ร่วมกับสามีเก่าของเขาเลย โอ้โหมันยาก
จริงน้องคะไม่มีใครทำใจได้จริงๆหรอกถ้าไม่รัก
มากขนาดที่ยอมได้ทุกอย่างนะก็ต้องเป็นอีกทางหนึ่งเลยอะค่ะ
คือก็ไม่ค่อยรักเท่าไหร่ก็เลยปล่อยให้เขาทำอะไรก็ได้
ขนาดนั้นอยู่กับแฟนเก่าก็ได้ดูแลแฟนเก่าให้ก็ได้แต่
ในที่สุดอะค่ะก่อนที่ต่อจะคุยกับเขาพี่อยากให้ต่อคุย
กับตัวเองให้จบก่อนนะคะน้องกับแฟนเรามีความสัมพันธ์ที่
ดีต่อกันจริงใช่ไหมคือน้องบอกว่าพอมาอยู่ปั๊บรุ่ม
ดอนๆพี่เลยงงว่าตอนที่ยังไม่มีเรื่องของสามีเก่าเรายังลุ่มๆ
ตกลงคนสองคนรักกันมากพอจริงหรือเปล่า คือสามีภรรยาต้องเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดอะค่ะ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นคู่ชีวิต มีอะไรต้องคุยกัน และก็ต้องปรึกษากันก่อน แต่สิ่งที่เขาทำอะดูทำตามอำเภอใจโดยที่ไม่แคร์ความรู้สึก
ของน้องเลยไงคะพี่เลยรู้สึกเหมือนว่าแฟนน้องดูไม่ค่อย
รักเราเท่าไหร่หรือเปล่าแค่มีความสัมพันธ์กันบ้างแค่มี
อีกคนมาช่วยทำงานสถานภาพของเราจะเป็นอีกแบบนะที่ดู
เหมือนเขาไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเราเท่าไหร่อะค่ะไม่
คิดถึงใจเขาใจเราเลยอะ เราก็เดินวนไปวนมาอยู่ใน
บ้านไปเธออยากจะทำอะไรก็ทำเวลาเรียกร้องอะไรบ้างก็
กลายเป็นว่าเฮ้ยงี่เง่าไร้สาระแต่ถ้าน้องยังยืนยันว่า
เรายังเป็นสามีภรรยาที่ต่างให้เกียรติและรักกันพี่ว่า
น้องต้องจับมือคุยกันดีๆค่ะเน้นว่าคุยกันดีๆนะไม่
โวยวายคือต่อให้เราอายุน้อยกว่าเยอะก็ตามอย่างน้อย
ก็อย่ามองว่าฉันเป็นแค่เด็กน้อยไม่รู้ภาษีภาษาเราอยู่
ในฐานะคู่ชีวิตนะคะไม่ใช่เด็กทำงานบ้านคุยกันว่าเรา
รู้สึกอย่างนี้เข้าใจความเป็นเพื่อนมนุษย์แต่สุดเขตของ
เราคืออะไร อะไรคือล้ำเส้น อะไรคือควรไม่ควร เราก็มี
ความรู้สึกที่จะห่วงภรรยาของเราเช่นกัน แล้วลองฟังว่า
คุณภรรยาจะตอบน้องว่าอะไรถ้ายังทำเหมือนหงุดหงิดรู้สึก
ว่าเราคิดมาก น้องก็ต้องลองตัดสินใจนะจ๊ะว่าเราทนไหวจริงหรือเปล่า คำว่าเขาไม่ด้อยค่าเราที่น้องพูดมันจริงหรือเปล่าล่ะ
การกระทำอะไรก็ตามไม่ปรึกษาคู่ชีวิตพี่อ้อยว่านี่คือการด้อยค่าอีกประเภทหนึ่งนะคะแต่ถ้าเธอก็ยังพูดจากับเราดีๆยังมีเหตุผลในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งพี่ก็อยากให้น้องลองใจกว้างพอ
ก่อนสามีเขาป่วยขนาดนี้ค่ะดูแลเขาเท่าที่เราไหว เอาเรื่อง
ที่ว่าเขาจะกลับไปมีความสัมพันธ์กันไหม ค่อยวางเรื่องนั้นลง
เพราะถ้าเขาจะมีจะได้รู้กันไปเลยว่าน้องเลือกผู้หญิงผิดมาเป็นภรรยา
จะได้ไม่ต้องมานั่งหลอกตัวเองอีกต่อไปที่เห็นเขาพูดจากันดี
ดูแลกันเต็มที่ไม่รู้นะในวัยหนึ่งอาจจะรู้ว่าเหลือเวลาอีกไม่นานเท่าไหร่แล้ว
อยากให้ตรงนี้เป็นพื้นที่ความทรงจำที่ดีที่สุดระหว่างกันก็มีค่ะ
เมื่อรักคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วและมีลูกด้วยน้องยิ่งต้องใจกว้างมากมากมาก
เพราะการเป็นสามีภรรยาเลิกกันไปอาจจะเป็นคนอื่นนะคะ
แต่ในที่สุดแล้วเขาก็ยังเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกทั้งชีวิตค่ะ
ไม่ได้บอกว่าน้องต่อต้องทนนะคะแต่อยากให้รับมืออย่างมีสติอีกทีนึงก่อน
คือไม่ใช่ลุกขึ้นมาแล้วไล่คนของเขาไปหรือแบบไม่เอาไม่เอาเลิกกันเลิกกันเลย
คือพอถึงวัยหนึ่งอะค่ะเราต้องเปิดใจให้ได้ว่า
ถ้าเขาป่วยขนาดนั้นมีเวลาเหลือให้กันอีกไม่เยอะ
ควรจะทำสิ่งดีๆให้แก่กันและกันเราในฐานะคนใหม่
ก็สามารถที่จะต้องดูแลเขาได้ด้วยและที่สำคัญคือ
เราคุยกับสามีเก่าของเขาแบบที่สามารถจะบอกไกลๆได้ว่า
นี่คือพื้นที่ของฉัน
เช่นพี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะดูแลพี่ผู้หญิงอย่างดี
ไม่แพ้ที่พี่เคยดูแลและตอนนี้เนี่ย
ผมก็จะดูแลพี่อย่างดีที่สุดเช่นกัน ขอให้แข็งแรงขึ้นไวๆนะครับ
ลองทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนทุกความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาทั้งนั้นค่ะ
เอาแต่ใจไม่ได้ไม่งั้นจะกลายเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล
และก็งี่เง่าอย่างที่เขาบอก ในความสัมพันธ์ของคนสองคนค่ะ
เรากับภรรยาดูแลกันให้เต็มที่ในวันที่ยังเป็นของเรา
มัวแต่ตามหึงจู้จี้จุกจิกกับสามีเก่า
เวลาของเราสองคนพังมันไม่คุ้มค่ะ
ลองดูอีกทีนะถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นอันนี้สุดแท้แต่น้องต่อตัดสินใจ
มักบอกเสมอนะคะว่าหลายคู่เลิกกันง่าย
อยู่กันให้ได้เนี่ยยากกว่าเยอะเลยแต่ถ้ายังอยากอยู่
ขอให้สู้ต่ออีกสักตั้งอย่างน้อยถ้าอะไรจะเกิดขึ้น
จะได้ไม่มีข้อสงสัยว่าเฮ้ยเราตัดสินใจไวไปหรือเปล่า
เราตัดสินใจอะไรพลาดไปหรือเปล่านะคะใจกว้างก่อนต่อ
พี่เข้าใจหมดภรรยาน้องถามว่าควรทำแบบนี้ไหม
ในมุมหนึ่งในฐานะการเป็นครอบครัวเดียวกันพี่อ้อยว่าก็ไม่ค่อยควรเท่าไหร่
แต่ถ้ามองในแง่ของมนุษยธรรมสามีเก่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
ไม่มีคนดูแล ลองพยายามเมตตากันดูสักตั้ง
แต่เมตตารับมือด้วยสติเมตตาแบบที่ดูแลเขาเท่าที่เราไหว
ดูแลเขาแบบที่เรากับภรรยาก็ต้องจับมือกันให้แน่นๆ
ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าผมไม่อยากให้เขาคุยกันดีๆอะ
ไม่ได้ค่ะน้องคะโตขึ้นมาอีกสักนิดนึง
น้องจะรู้ว่า สำคัญสุดในวัยวุฒิที่มากขึ้น
การสื่อสารที่มีสติจะทำให้เรากลายเป็นคนที่นิ่ง
แต่รับมือกับปัญหาหลายปัญหาได้ดีดีกว่าที่น้องเอาแต่ใจ
ทำอะไรก็ตามดูแรงไปทำอะไรก็ตามเหมือนคนไม่มีน้ำใจ
สุดท้ายเราอาจจะเป็นคนที่เขาตัดออกไปจากชีวิตได้ง่ายขึ้น
เอาใจช่วยต่อนะค่อยนิ่งตั้งสติค่อยรับมือ
บอกสารภาพไกลว่าเรากับผู้หญิงคนนี้คือคนใหม่ในชีวิตนะ
และเราจะดูแลคนเก่าของเขาในฐานะคนที่พี่ผู้หญิงเคยใช้เวลา
และใช้ชีวิตคู่ด้วยกันด้วย
แค่พูดแค่นี้ก็ไม่ง่ายแล้วนะแต่พี่ว่าน้องทำได้
และถ้าสามารถทำได้จริงๆไม่แน่ค่ะวันหนึ่งเราอาจจะภูมิใจในตัวเองว่า
ฉันดูแลผู้หญิงคนนี้เต็มที่แม้แต่สามีเก่าเขาป่วย
ฉันยังดูแลเขาสุดหัวใจเลยเอาใจช่วยนะคะต่อนะ
ถ้าเราทำตามแต่ใจแน่นอนค่ะเราจะสามารถพลุ่งพล่าน
งี่เง่าเอาแต่ใจวีนเหวี่ยง
แต่ถ้าเราทำตามหัวหรือสติทุกอย่างจะนิ่งขึ้น
รับมือด้วยสติและขอให้ความรักครั้งนี้เป็นความรักดี
แลกกับความใจกว้างของน้องนะคะน้องต่อ
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาตอบกันตรงนี้เหมือนเดิม
ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ